ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ชาวบ้านเขาร่ำลือกันว่ามันเป็นเรื่องของอาเภษหรือเปล่า
ที่ได้เกริ่นกันไว้นะคะ พายุเนี่ยมันถล่มจนทำให้ต้นยางนาค่ะ
โค่นหลายต้นและยังไม่พอไปพัดถล่มศาลหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูนจนพัง
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยอาถรรพ์แน่ๆเพราะว่ามีการเผยแพร่คลิปร่วมเพศกันใต้ต้นยางนามันประจวบเหมาะกันนะคะ
ล่าสุดทางชุดสืบสวนลงพื้นที่เร่งไล่ล่าตามตัวคนที่อยู่ในคลิปแล้วว่า
มีการกระทำจริงหรือไม่อย่างไรนะคะ เหตุเกิดช่วงบ่ายของวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
มันมีฝนตกหนักและพายุพัดแรงในพื้นที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ ก็เลยทำให้ต้นยางนาสูงใหญ่
อายุเก่าแก่กว่าร้อยปีที่อยู่ตลอดสองข้างทางถนนสายเชียงใหม่คูณสายเก่าเนี่ย
หักโค้นลงมาถึงแปดต้น ทับทั้งบ้านเรือนชาวบ้านเสียหายไปเจ็ดหลัง
เสาไฟฟ้าก็พังโค้นไปสี่สิบต้นที่สำคัญเลยค่ะ
คือแรงพายุเนี่ยพัดกระหน่ำจนสาราสารหลักเมืองพังถล่มลงมาได้รับความเสียหายนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระดมไปดูแลแล้วก็ช่วยเหลือค่ะ ชาวบ้านเขาบอกว่า
การพังถล่มของศาลหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูนที่ตั้งอยู่ระหว่างหมู่ห้าบ้านปากกองตำบลสารพี
และหมู่หนึ่งบ้านอุโมงตำบลอุโมงอำเภอเมืองลำพูนเนี่ยซึ่งจุดนี้เนี่ยคือชาวบ้านเขานับถือกันมาก
เขาบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนทั้งสองจังหวัดเลยค่ะทั้งเชียงใหม่และลำพูน
ที่จะมาสักการะบูชากันถือว่าเป็นศูนย์รวมใจ
เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดความเสียหายแบบนี้ผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่เขาหวาดภาวะเสียขวัญกันเลยนะคะ
หลายคนเชื่อว่าอาจจะเป็นอาเพศอาถรรพ์หลังจากที่พายุถล่มต้นยางโค่น
แล้วก็สาราสารหลักเมืองก็พังด้วยเนี่ยนะคะออกมาแบบนี้
โดยเขาบอกว่ามันประจวบเหมาะค่ะช่วงก่อนหน้านี้สักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์
มีวัยรุ่นไปทำไม่ดีไว้ที่ข้างถนนบริเวณต้นยางนี่แหละ
ซึ่งชาวล้านนาเขาว่าขึดบ้านขึดเมืองหรือว่าเป็นสิ่งอัปมงคลนั่นเองนะคะ
คลิปนี้เป็นคลิปการร่วมเพศกันอย่างโจ๋งครึ่มบริเวณข้างถนนเลยค่ะ
ก็เลยคิดว่าการที่วัยรุ่นไปทำแบบนี้เนี่ยทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โกรธ
พายุครั้งนี้เกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณต้นยางบ้านปากกอง
แต่ว่าพื้นที่อื่นคือแทบจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
พายุเหมือนตั้งใจมาอยู่ตรงจุดนี้โดยเฉพาะค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามนายวัลลภนามวงพรมรองประธาน
ส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาวัฒนธรรมเชียงใหม่
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวไหม
เป็นอาเภษเป็นอาถรรพ์หรือเป็นรางบอกเหตุอะไรไหมนะคะ
ซึ่งนายวัลลบก็บอกว่ามันเป็นความเชื่อที่ห้ามกันไม่ได้ค่ะ
ปกติมันไม่เคยเกิดไงแต่มันเกิดช่วงนี้พอดี
เพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยโยงไปได้ทั้งนั้น
ต้นไม้ทุกต้นแน่นอนว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาคุ้มครองอยู่
ใครมาลบหลู่ก็อาจจะมีอะไรออกมาเตือนนะคะ
ทางผู้สื่อข่าวค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ตามคลิปดังกล่าวพบชุดสืบสวนสภ.สารภีที่เดินทางมาตรวจสอบเหมือนกัน
ซึ่งก็เป็นบริเวณต้นยางนาริมถนนสายเชียงใหม่ลำพูนนะคะ
เจ้าหน้าที่นำภาพขณะเกิดเหตุมาเปรียบเทียบกับสถานที่จริง
จนพบจุดดังกล่าวค่ะ
โดยอยู่ที่หน้าสำนักงานย่อยของกรมทางหลวงชนบท
ใกล้กับตลาดนัดเก้าแสนตำบลยางเนิ้งอำเภอสารพี
เนี่ยค่ะจุดที่พบคือใกล้กับต้นยางนาหมายเลขสองแปด
เป็นฝั่งถนนที่มุ่งหน้าสู่ลำพูน
ห่างจากจุดที่เกิดต้นยางล้มประมาณหนึ่งกิโลค่ะ
คาดว่าคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเอาไปขายในโลกโซเชียลนะคะ
เพราะว่าคลิประบุชัดว่าสามารถรับชมวีดีโอตัวเต็มได้
บาบาเนี่ยนะคะก็บอกสถานที่ไป
ซึ่งพลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัย
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
จากการตรวจสอบคลิปดังกล่าวเชื่อว่าเป็นกลุ่มคอนเทนต์เนี่ยแหละ
คือตั้งใจทำเพื่อไปหารายได้จากออนไลน์
แล้วอาจจะเกิดขึ้นนานแล้วด้วยไม่ต่ำกว่า สามสี่ เดือน
แล้วคนคือไปหยิบมาโยงมาใช้นะคะ
เพื่อเชื่อมโยงกับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น

แล้วก็สร้างความเสื่อมเสียให้กับชาวจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้ก็เลยสั่งให้ตำรวจสภสารพีติดตามตัวคนในคลิปนะคะมาสอบสวนมาดำเนินคดีแล้ว
ความผิดฐานกระทำอนาจารต่อหน้าธารกำนันและพรบคอมพิวเตอร์พร้อมฝากถึงประชาชนถ้าพบพฤติกรรมลักษณะนี้
แจ้งตำรวจจับดำเนินคดีได้เลยทันทีนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านทั้งการตัดต้นไม้
ติดตั้งเสาไฟฟ้าที่ล้มตอนนี้เปิดใช้สัญจรได้บางช่วง
แล้วก็คาดว่าน่าจะใช้งานได้ตามปกติในอีกสามวันข้างหน้านี้นะคะ
แต่แน่นอนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิคู่บ้านคู่เมืองเกิดความเสียหาย
อาจจะทำให้ขวัญเสียกันนะคะ
ก็ต้องเร่งบูรณะซ่อมแซมกันค่ะ